ดูคดีความของคุณการวิพากรครับ
ภรรยาของร็อกเกอร์ชื่อดังคุณเสกโลโซ

สารอาญาถนนรัชดาพิเศษได้นัดฟัง
คำพิพากษาสารอุทธรณ์ในคดีที่นางสาวอภิษยา
พัฒนวรทรัพย์หรือว่าอีฟแม็กซิม

เป็นโจทยื่นฟ้องนางวิพากรสุขพิมายหรือว่าการครับ
เป็นจำเลยในความผิดฐานหมินประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา
จากกรณีเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
จำเลยคือคุณการเนี่ยโพสต์ข้อความใส่ร้ายโจทย์
คือคุณอีฟให้ได้รับความเสียหาย
ทำนองว่าโจทย์เนี่ยเป็นผู้หญิงไม่ดีแล้วก็อื่นนะฮะ
ทั้งนี้เนี่ยจำเลยให้การปฏิเสธ
สำหรับคดีนี้สารอาญาท่านพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
จำเลยกระทำผิดตามฟ้องจริงรวมห้ากระทง
จำคุกกระทงละหนึ่งปีรวมจำคุกนะครับห้าปี
ปรับกระทงละสี่หมื่นบาทรวมปรับสองแสนบาท
และปรากฏไม่ไม่ปรากฏว่าจำเลยเคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
สารท่านนะฮะบอกว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญา
แต่คุณการบอกว่าขอยื่นอุทธรณ์ฮะ
ขอให้สารพิพากษายกฟ้องด้วย
อุทธรณ์ท่านตรวจสำนวนและประชุมหารือแล้วเห็นว่า
ที่ศาลชั้นต้นท่านพิพากษาลงโทษจำเลยมานั้น
เหมาะสมกับพฤติการความผิดแล้ว
อุทธรณ์จำเลยฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นไป

มาในชุดสีแดงนะครับมาพร้อมกับคนสนิท
แล้วก็ทนายความนะครับก็เดินทางกลับทันที
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดฮะ